จังหวัดสิงห์บุรีผู้ชายคนหนึ่งนะคะชวนแฟนบอกย้ายออกมาจากบ้านสิ
มาอยู่ด้วยกันแฟนบอกว่าไม่ออกมา
เพราะว่าทะเลาะกันเป็นประจำขนาดอยู่ห่างกันยังทะเลาะขนาดนี้
ถ้าอยู่ด้วยกันจะทะเลาะกันขนาดไหนโมโหค่ะ
เผาบ้านป้าแฟนและไปเผาบ้านญาติอีกคนหนึ่ง
เสียหายหมดเลยแบบนี้และตอนนี้ตำรวจออกหมายสารขอหมายสารแล้วนะคะ
ตามจับกลุ่มตัวอยู่นะคะเหตุการณ์นี้เริ่มขึ้น
ย้อนกลับไปตีหนึ่งยี่สิบเก้าเมษายนค่ะ
ตำรวจสพอินบุรีได้รับแจ้งไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งในหมู่ที่หกตำบล
ห้วยชันอำเภออินบุรีสิงห์บุรีเพลิงเนี่ย
ไหม้วอดเสียหายทั้งหลังนายสุทินฉ่ำเจริญอายุห้าสิบแปดปี
เจ้าของบ้านให้การกับตำรวจว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้
น่าจะเกิดจากการลอบวางเพลิงแน่นอนคนร้ายจะต้องเป็น
นายวะนัทบุญเชื่อมอายุยี่สิบเก้าปี
ชาวปฐุมธานีนายวนัทเป็นใครเป็นแฟนของหลานตัวเองนี่แหละ
ชื่อว่านางสาวฟิล์มนามสมมุตินะคะ นายวนัทคบหากับแฟน
ขออภัยนะคะคบหากับหลานสาวเป็นแฟนมาประมาณสองเดือน
มีเรื่องหึงหวงทำร้ายร่างกายทะเลาะกันเป็นประจำเลย
ก่อนเกิดเหตุหลานสาวหนีไปค่ะนายวนัท บอกนายวนัทว่าไปนอนบ้านเพื่อน
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นเลยด้านหลานตัวเองนางสาวฟิล์มเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าคบกันมาสองเดือนจริงถูกทำร้ายร่างกายตลอด
บีบคอทั้งตบตีแล้วก็บอกว่าย้ายไปอยู่ด้วยกัน
ออกมาจากบ้านไปอยู่ด้วยกัน เธอก็ไม่ยอมไปสิคะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็ถูกตบตีมาตลอดนอกจากนี้ยังโทรศัพท์มาขู่อีกว่า
ถ้าไม่ไปอยู่เดี๋ยวจะตามมาเผาบ้านญาติทีละหลังเลยแล้วก็ทำจริงค่ะ

เขาไม่ได้ขู่กับหนูเขาไปบอกกับเพื่อนหนูอย่างนี้
เขาบอกเขาจะเผาเสื้อผ้ากับรถ ของในบ้านไหม้ แล้วแล้วแล้วเขายังโทรมาขู่อีกไหมตั้งแต่ที่เผาบ้านหลังนี้ไป โทรค่ะ
โทรมาขู่ว่าโทรมาขู่ว่าจะเผาบ้านพี่ แล้วจะเผาบ้านป้าทีหลัง
จะเผาให้หมดเลยบ้านญาติพี่น้อง ใช่ค่ะ และจะทำร้ายป้า
บ้านของคุณป้าน้องฟิล์มถูกเผาตีหนึ่งยี่สิบเก้าเมษายน
ถามว่าผู้ชายคนนี้วันนัทหยุดไหมไม่หยุดค่ะทำตามที่เขาบอกเลย
หนึ่งวันขออภัยค่ะวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
มาวางเพลิงอีกมาเผาบ้านญาติอีกซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังแรก
นิดเดียวค่ะใกล้ใกล้กันเองครั้งนี้ญาติพี่น้องบอกว่าเห็นหน้าคนร้ายชัดมาก
นายวนัท ขณะที่กำลังวิ่งออกจากบ้านที่เกิดเหตุ
ญาติญาติก็ช่วยกันดับไฟเอาไว้นะคะก่อนที่จะลุกลามไหม้ทั้งหลังค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะต่อมาตำรวจสอบปากคำพยาน
รวมรวมพยานหลักฐานแน่นหนาแล้วไปขอสารออกหมายจับ
นายวนัทบุญเชื่อมข้อหาวางเพลิงคนนี้นะคะ
ข้อหาวางเพลิงนะคะถ้าใครพบเห็นนายวนัท
แจ้งได้ที่สถานีตำรวจภูทรอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ให้หมายเลขโทรศัพท์ไปด้วยค่ะ ศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ค่ะ